เราเคยคุยกันเรื่องการตรวจหาเชื้อว่าเราจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องมีการคัดกรองก่อนใช่ไหม
มีการสอบถามว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย
ควรจะได้รับการตรวจหรือไม่อะไรยังไง ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าไม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ย
มีลักษณะแบบเออมาตรวจถึงบ้านไหม
โรงพยาบาลเขามีคือขับรถเข้าไปแล้วตรวจ

แต่อันนี้คือมีรถที่ไปตรวจให้ถึงบ้าน

ตกลงล่าสุดจะมีโครงการนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ
วันนี้กรุงเทพมหานครแถลงนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยกรทมร่วมกับเนี่ยฮะรถคันนี้นะครับ
เป็นโครงการรถตรวจโควิดสิบเก้าเคลื่อนที่

ผู้ราชการกรุงเทพมหานครแถลงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

จะได้ไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะฮะ
ภาคภูมิเดชหัสดินเป็น
เทคนิคการแพทย์ประจำศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ

รถในโครงการรถตรวจโควิดสิบเก้าเคลื่อนที่
จะไปตรวจวินิจฉัยให้กับประชาชน
ที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงถึงบ้านพัก
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ผู้ว่ากรทมบอกว่าตอนนี้ได้มีการลงพื้นที่ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนี้และยืนยันว่าจะลงพื้นที่ให้ความช่วย
เหลือประชาชนไปเรื่อยจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาด

ทางกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก
บางครั้งเนี่ยเขาเป็นห่วงตัวเขาเองเขาอยากจะมาตรวจ
ตัวเองเป็นหรือเปล่าเนี่ยอาจจะไม่เข้าข่ายด้วยซ้ำ
แต่ว่าอยากตรวจเราก็ยินดีนะครับ
เมื่อวานเราก็ได้ทำต้นแบบมาแล้วหกราย
ซึ่งเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลวชิระ
แล้ววันนี้เนี่ย สำนักแพทย์สำนักอนามัยของเราเนี่ย
กำลังไปเตรียมการอยู่เตรียมไม่ว่าจะเป็นรถบุคลากร
เราก็ได้ รับความร่วมมือเบื้องต้นเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะไปตรวจอีกนะครับ
สำหรับโครงการรถตรวจโควิด สิบเก้า เคลื่อนที่ของกทม.
แล้วก็หมอแหลปแพนด้าเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คนที่ต้องการจะตรวจนะฮะ
จะต้องมีการคัดกรองโรคผ่านแบบสอบถามก่อน

ว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงจะติดโควิดสิบเก้าไหม
โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนะครับ

อันนั้นส่งข้อความกับเราหน้าจอนี้นะครับ

แล้วถือว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้า

โครงการรถตรวจโควิดสิบเก้าเคลื่อนที่เนี่ย

โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะส่งสารคัดหลังต่างที่ได้มา
หากผลออกมาบอกว่าคุณติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กรทมก็จะส่งผู้ป่วยคนนั้นเข้าสู่ระบบการรักษาทันที
แล้วยืนยันว่าฟรีทุกขั้นตอนนะฮะ
ตั้งแต่การตรวจไปจนถึงการรักษาจนหายเลย

ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างสารคัดหลัง
เมื่อรถไปถึงที่บ้านท่าน

เมื่อท่านกรอกแบบสอบถามแล้วประเมินแล้วว่าท่านเสี่ยงจริงนะฮะ

จะมีคนแรกเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เก็บสารคัดหลัง

คุณเขมสอนเหรอครับได้เอามานี่

สองส่วนของร่างกายคือช่องคอกับโพรงจมูก
เป็นชุดหมีสีขาวนะครับ
คนนี้จะอยู่นอกรถอยู่ข้างผู้ที่เขารับการตรวจ

แต่เขาก็ใส่ชุดคัดกรองอย่างดีนะฮะ

พ่นยาฆ่าเชื้อใส่ถุงล็อกสามชั้น
เอาใส่กล่องโฟมรักษาอุณหภูมิปิดเทปกาว
แล้วเอาไปส่งห้องแล็บของโรงพยาบาล
ผู้ว่ากอทมบอกว่าหลังเปิดระบบได้สามวันนะครับ
ตอนนี้มีผู้เข้ามาทำแบบประเมินไปแล้ว

พบคนเสี่ยงจำนวนหนึ่งนะกรทมกับทีมรถตรวจเคลื่อนที่
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจให้ทันทีแล้ว
ความพร้อมของห้องแล็บเคลื่อนที่นี้นะครับ
สามารถตรวจเชื้อได้ไปเก็บสารคัดหลังได้
ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบรายต่อวัน
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลต่างนะครับ
ของรัฐและเอกชนในการที่จะส่งสารคัดหลังของผู้เสี่ยง

ค่าใช้จ่ายต่างทุกขั้นตอนยืนยันนะครับว่า
ตั้งแต่การตรวจถึงรักษาหายฟรีหมดนะครับ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะไปตรวจให้คุณเนี่ย
เขาประเมินแล้วไงว่าคุณเสี่ยงเขาถึงไปตรวจ

ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ดีนะคะ